รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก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

สิ่งที่กลัวที่สุดในใจล่ะคะกลัวอะไรบ้างคะป้าดำ?
ไม่ได้กลัวตายแล้วค่ะไม่ได้กลัวตายเลย
ชีวิตนี้ปงแล้วคือคนเราเกิดแก่เจ็บตาย
แต่สิ่งที่กลัวคือมองเห็นสภาพพี่สาวก็บ้าบ้ามอง

ในตัวของป้าดำเนี่ยป่วยเป็นอะไรมั่ง
ตอนนี้เป็นไขมันในเลือดสูง
แล้วก็ไตระยะระยะหนึ่งแล้วตอนนี้นะ
ทรมานขนาดไหนเวลาการกำเริบคะป้าดำ
มันปวดจริงมันไม่ได้ปวดหลังหรอกมันปวดข้างในไต

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ทั้งสองคนนะครับรายการในดวงใจของท่านมาแล้วนะครับ
ได้เวลาของเรา สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติ

มาที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะครับ
กฎิกาของเราง่ายมากเลยนะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ

บอกเลยว่ายิ่งดูยิ่งเข้มข้น

อกจากนั้นยังได้กำลังใจในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ

ที่จะได้ขึ้นมายืนบนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครอบครัวนี้ค่ะ
เสาหลักคือน้องสาวที่แสนน่ารักของพี่สาวที่แสนพิเศษ
คุณผู้ชมคะไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกครั้ง

สวัสดีค่ะป้าชื่อพรทิพย์นามสกุลอนุรักษ์เงิน
ชื่อเล่นชื่อป้าดำอายุห้าสิบเก้าปี
อยู่ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ป้าดำมีอาชีพขายปลาต้องโกน้ำเต้าหู้กาแฟโอนตินค่ะ
ปลาตังโกะของป้าดำกรอบนอกนุ่มในถ้าใครชิมแล้วจะติดใจค่ะ
เป็นสูตรของป้าดำเองเนี่ยภูมิใจมากและรักอาชีพนี้มากเลย
ขายตัวละบาทเดียวเองค่ะรายได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
ทุกวันนี้ป้าดำอยู่กันสี่คนที่บ้าน
ก็มีป้าดำแล้วก็แฟนป้าดำแล้วก็หลานสองคน
ป้ามีพี่สาวอยู่หนึ่งคนชื่อพี่ชีพ
เมื่อตะกอนนี้นะคะเขามีอาชีพรับจ้างฆ่าวัวค่ะ
แต่ก่อนทำทุกวันเลยค่ะเขาทำมาสามสิบกว่าปีค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
พี่ชีพเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ร้องไห้โวยวายใหญ่เลย
เหมือนยังก็ว่ามันจะทำกูมันจะฆ่ากูอะไรอย่างเงี้ย

ก็บอกว่า มันจะมาเอาชีวิตกูมันจะมาชีวิตตั้งแต่วันนั้นมา

ผลกรรมนี้ก็เลยส่งถึงลูกเขา
ลูกอีกคนนึงก็เป็นตับแข็งกินเหล้ามากก็ตาย

แล้วอีกคนนึงก็ผูกคอตาย

พี่ชีพตอนนี้ก็คือสติสตังค์ก็พูดตรงๆเลยนะคะว่าเขาไม่สมประกอบ
หลานพี่ชีพป้าก็เลยต้องเลี้ยงให้สองคน
คนโตชื่อไมค์ค่ะอายุสิบสามปี
คนที่สองชื่อเจ้าเอิร์ทอายุแปดขวบค่ะ

เพื่อมาจัดร้านขายปลาต้องโก

มีงานที่ป้าดำจะต้องไปรับจ้าง

ป้าดำนี่ป่วยเป็นไขมันในเลือดสูง

คือเวลานอนประมาณเที่ยงคืน

ตื่นมาโดยปริยายแล้วลุกขึ้นสะดุ้ง

มัจจุราชมาถึงป้าดำแล้ว

เป็นห่วงมากกว่าทุกวันนี้ปงแล้ว
ห่วงคนข้างหลังห่วงหลานสองคนค่ะ
ป้าดำแกเป็นคนสนุกสนานล่าเริงแล้วก็ขี้เล่น
แกจะเป็นคนที่ห่วงลูกห่วงหลานมากนะครับ
โดยเฉพาะว่าเด็กที่อยู่ด้วยสองคนเนี่ยที่ดูแลอยู่ด้วยเนี่ยครับ

แต่ก็หยุดทำงานไม่ได้นะแกจะเป็นคนขยันนะครับ

ก็กลัวว่าหลานจะไม่มีกินนะครับ
ก็จะต้องหารายได้มาจุนเจือลูกหลานเนี่ยนะครับ
ส่วนตัวลุงเองนี่ก็มีโรคประจำตัวอยู่นะครับ

มันก็จะมีอาการเจ็บปวดทุกวันนะครับ

มันถึงจะลดความเจ็บปวดลงได้

สำหรับตัวป้าดำถ้าจะคิดตัดหมดทุกอย่าง
ดำก็คงจะไม่ลำบากตัดไม่ลง

บางวันหาเงินได้น้อย

ป้าดำก็ขออนุญาตพระพระท่านก็ให้
อยากจะให้ตัวเองไม่เท่าไรอยากจะให้หลานอิ่ม
นอกจากห่วงเรื่องหลานป้าดำก็ห่วงเรื่องบ้าน

ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีได้แล้วบ้านหลังเนี้ย
ป้าดำก็อยากจะได้เงินมาซ่อมแซม
เพื่อลูกหลานโตวันข้างหน้าไม่มีที่อยู่

ป้าดำต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แสนบาทครับ ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ป้าดำร้อง

ครับก็คงจะจำกันได้ดีนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับ

ก็คือการต่อสู้ในการที่จะมีชีวิตอยู่
ในการทำมาหากินอย่างหนักทีเดียว

วันนี้เราจะมาช่วยผ่อนภาระของเธอนะครับ
ด้วยเงินทุนจากรายการของเรา
ดูสิว่าเธอจะทำสำเร็จไหมนะครับ

แต่ก็ต้องภาคเพียรเพื่อหลานที่กำลังเรียน
และพี่สาวที่สติไม่ดีเชิญครับ

นะครับ
ก็คุ้นเคยกันดีแล้วเหมือนญาติสนิทมิตรสหายกันนะครับ
เจอกันสามครั้งแล้วยิ่งอยู่กันหลายวันแค่ไหน
ยอดเงินทุนสู้ชีวิตก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อย
กว่าจะถึงหนึ่งล้านบาทเราถึงจะยอมให้กลับบ้านได้
หรือว่าร้องผิดเท่านั้นเองนะครับป้าดำ
และแน่นอนวันนี้ก็มากับครอบครัวของป้าดำนะครับ
ก็มีพี่สาวสุธิรักนะครับป้าชีพนะครับ
สามีลุงเสกและหลานนะครับน้องปีใหม่

ตอนที่น้องดำเขาชวนมากรุงเทพ

ถ้าเกิดว่าเขาได้มารายการจริงเนี่ย
เขาจะชวนเราไปเหรอเราเป็นอย่างนี้

คนรูปรออย่างนี้ชอบมาก
ปกติเห็นในทีวีเนอะ
แต่ตัวจริงสวยแล้วก็ทั้งหล่อ

นอกจากประทับใจกับเราสองคนแล้ว
ถามพี่ชีพว่าภูมิใจอะไรในตัวน้องดำมั่ง
ก็ภูมิใจที่สุดที่น้องดำทำได้ทำได้

เชียร์แขกเชียร์แขกเก่งซะด้วยนะฮะแหมพริ้วจริงป้าชีพเนี่ย
ชอบตรงเช็คฐานแฟนคลับ เช็คฐานตลอด
แต่ว่านี่ก็คือความมีรอยยิ้มนะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่บางวันมันก็
เห็นบอกว่ามีบางวันป้าดำที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลายากลำบาก
ลำบากสุดขนาดไหน ช่วงลำบาก
ก็เงินไม่พอซื้อข้าวให้หลาน ให้พวกทุกคนที่อยู่ในบ้านประชงอาชีพน่ะ
ป้าก็เลยไปพึ่งวัด
แล้วก็ไปขอท่านท่านก็ให้ ไปขอข้าววัด
บ่อยไหมป้าดำ ก็ไม่ไม่
แต่วัดก็ยังพึ่งวัดได้ก็ถือว่า ก็ถือว่า
อดนะคุณป่าระดับที่จะต้องไปขอข้าววัดกินแล้วคุณผู้ชม

เพราะว่ารายได้จากการขายปลาท่องโก
สมมุติว่าขายหมดเลยขายดีวันหนึ่งได้กี่บาท
ก็อยู่ในสามสี่ร้อยบาทนั่นแหละกำไรนะ
หักแล้วก็เหลือกำไรประมาณสามสี่ร้อยบาท

ก็ถึงต้องไปรับจ้างเขาอะไรแบบนี้
ก็ทำงานหนักแบบนี้ก็เลยส่ง
วันไหนไม่ไหวก็ขายไม่ดีอะไรอย่างนี้
พึ่งวัด แต่ไม่บ่อย
แล้วหน้าฝนล่ะมีเกี่ยวไหมถ้าเกิดฝนฟ้าตก

ฝนตกตอนเช้าอย่างนี้ ใช่

ยิ่งหลมพัดเลยทอดไม่ได้เลยก็เจอหมดเลย
ทีนี้ก็เลยทำให้ต้องทำงานหนัก
อดหลับอดนอนทำให้ไม่สบาย
ในตัวของป้าดำเนี่ยป่วยเป็นอะไรมั่ง

ตอนที่จะมานี่ก็ให้ให้เขานวดหลังให้เนี่ย
มันปวดจริงๆมันไม่ได้ปวดหลังหรอกมันปวดข้างในไต ข้างในไตเนี่ยปวดตั้งตั้งแต่ตั้งแต่คอลงมาหลังเอวอะไรเงี้ยปวด ตั้งแต่คอลงไปเส้นนี้นะฮะ เกิดจากการทำงานหนักการยืน นวด เนี่ยหมดเลยเนี่ย ฉี่ก็เหลือง รู้เลยว่าแย่แล้ว ถ้าฉี่เหลืองนี่ก็คือแย่แล้วหนักแล้วดื่มน้ำเยอะได้ไหมคะณระยะแรกเนี่ยหมอห้ามเราทำอะไรมั่ง ก็ให้

เพราะว่าป้าดำเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย

แล้วสิ่งที่กลัวที่สุดในใจล่ะคะ
กลัวอะไรมั่งคะป้าดำ กลัวจะต้อง

ชีวิตนี้ปงแล้วคือคนเราเกิดแก่เจ็บตาย
สิ่งที่กลัวคือมองเห็นสภาพพี่สาวก็บ้าบ้ามอง

ยังมีอีกคนนึงเขาติดคุกอยู่เนี่ย
ป้าดำก็ต้องส่งเสียอยู่ หลานใช่ไหมคะ?

ที่อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่อยู่ที่บ้านด้วย
อยากให้ปีใหม่ตั้งใจเรียนนะ
ปีใหม่ก็เห็นยายว่ายายลำบากขนาดไหน
ทุกวันนี้ยายไม่ได้ห่วงตัวเองนะ
ยายห่วงปีใหม่ ห่วงเจ้าเอิร์ธนะ
แล้วก็ห่วงไอ้เอวที่ติดคุกอยู่นะ
แต่ก็ห่วงยายต้องเนี่ยคนหนึ่ง
โอ้ดูไปชิบ
แต่ยายก็สวดมนต์ไหว้พระนะ
ขอพรพระขอให้ยายมีชีวิตที่จะต้องสู้

อย่าเกเลนะลูกนะเพื่อหลานเนี่ย

ตัวอย่างแล้วลูก
พอเข้าไปอยู่ในวงเวียนอะไรพวกนี้นะ

ออกยากมากจริงบางคน ไม่ แกะไม่ออกเลย
ติดคุกไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนข้างในออกมาก็คบค้าสมาคมกันอีก
แล้วก็จะมีชีวิตแบบเดิม
เมื่อใดก็ตามที่เข้าไปอยู่ในวงเวียนของยาเสพติดหรือลักขโมยหรืออะไรก็ตาม
ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดการเป็นคนดีได้ยาก

ชีวิตจะไม่มีด้านสว่างเลยลูก

ขอให้ปีใหม่ตั้งมั่นและสอนน้อง
ไม่ต้องทำเพื่อคุณยายทั้งหมดก็ได้

ถ้าเราลงไปด้านมืดอีก

มันก็จะมีเกาะไว้ป้องกันตัวเรา
ขอให้ผ่านพ้นไปได้ทั้งครอบครัวกันแล้วกัน

สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ
ที่ได้มาออกรายการของเรา
เราก็อยากจะให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
แต่ก็ต้องดูแลปกป้องตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับ
เอาละครับป้าดำวันนี้เป็นครั้งที่สาม
แล้ววันนี้ถ้าป้าดำทำได้นะฮะไม่ร้องผิด
มีโอกาสแตะเงินแสนแน่นะครับในวันนี้
ขอให้ได้อยากให้ป้าได้ตามเป้าจริง
ในนั้นยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่นะครับเพลงที่ห้านี่
แปดหมื่นบาทนะครับป้าดำอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

เพลง
นี้ก็ ดูจากทรงดูจากลักษณะของเพลง
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับป้าดำเพลงนี้ใช่ไหมครับ

ก็เคยร้องผิดผิดพลาดมาอย่างนี้

ตัวช่วยเหลือตัวเดียวด้วยนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ

แล้วป้าดำจะสู้หรือจะหยุดครับ
โอ้เป็นการตัดสินใจที่ยากอยู่นะคะรอบนี้
ป้าชีพอยากให้ป้าดำสู้หรือหยุดครับ

แต่ถ้าพลาดจากหกหมื่นเหลือสามหมื่น

ถามป้าดำหรือยังว่าเป็นไรหรือเปล่า

เพิ่งมานี่ก็มาเพื่อสู้ชีวิตอยู่แล้ว
เอาละครับตกลงในเพลงนี้นะครับเพลงที่ห้าป้าดำ
สู้หรือหยุดครับ

สู้ครับ
เราเป็นนักสู้ชีวิตเรามาเพื่อสู้อยู่แล้วนะครับ
มีโอกาสให้สู้สู้
หลังชนฝาก็ต้องสู้นะครับ
ตัวช่วยครับเหลืออยู่เพียงหนึ่งแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้
จากสี่แผ่นป้ายที่เหลือนะครับป้าดำ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ ใช้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงเลือกให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ

กับแผ่นที่สองนะครับเหลือแผ่นที่เลือกได้คือ

เรานี่แพรวพราวมาก
จะเชื่อใครจะเชื่อตัวเองหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ
ตกลงป้าดำเลือกแผ่นที่

มาดูกันเลยนะครับเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ
แผ่นที่สี่นะครับที่ป้าดำเลือก
ก็เป็นตัวช่วย ที่
เป็นตัวช่วยที่ยังไงก็ต้องร้องเพลงนี้
แต่จะทำให้การร้องนั้นง่ายขึ้นบ้างนะครับ
เพราะตัวช่วยแผ่นที่สี่คือได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับครับ

ก็คือ เดี๋ยวเราจะอ่าน
เนื้อเพลงให้ป้าดำฟังหนึ่งท่อนเลย

หากมีรักใจเหมือนพระราม

เริ่มที่ว่าอยากมีรัก ใจเหมือนพระราม สู้ติดตามหานางศรีดา
ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้าพระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำหม่น เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดายใจทศกัณฐ์
นี่คือเนื้อเพลงทั้งท่อนนะครับที่ที่รำอยากฟังครับผม
เอานะครับ พร้อมนะครับ ขอให้โชคดี พร้อมค่ะ
เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุไฉนใจยังไม่จำ

ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้

มีทุกเวลา
อยากมีรัก
ใจเหมือนพระราม
สู้ติดตาม
หานางสีดา
ด้วยรักจริง

พระรามงามหน้า

จริง
ฉันจำช้ำมนต์
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสม
สังคมข้างไข
แต่น่าเสียดาย

ร้องได้ให้ล้าน